ที่เข้ามาที่บ้านเราแล้วหนึ่งล้านห้าแสนโดส
หลังจากนี้การจัดสรรนี่เป็นเรื่องที่คนในสังคมจับตารอนะคะ

โดยเฉพาะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ ใช่ค่ะ

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

อันที่จริงการเสียชีวิตจากโควิด
ถ้าเราเจาะลงไปในเรื่องราวของแต่ละรายแต่ละคน
เราก็จะพบเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจ
น่าสลดหดหูใจทั้งนั้นแหละครับ
ไม่เฉพาะเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์
เพราะว่าหลายรายหลายครอบครัวติดกันทั้งบ้าน
แล้วเมื่อใครเสียชีวิตไปคนที่อยู่ก็ไปร่วมงานศพไม่ได้
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนะครับว่าคนในครอบครัวเสียชีวิตไปแล้ว
บางรายบางกรณีพ่อแม่ตาย ทิ้งแต่ลูกเล็กไว้
แล้วไม่มีญาติคนอื่นคอยดูแลด้วย
ครอบครัวคนที่ลำบากยากจนช่วยตัวเองไม่ได้น่าเวทนาและน่าสะเทือนใจเป็นที่สุด
วันก่อนโทรทัศน์ฉายภาพให้ดูผัวเมียนอนป่วยอยู่ในห้องเช่า
คนหนึ่งค่อยหมดลมไปต่อหน้า ในขณะที่อีกคนลุกขึ้นมาดูก็ดูไม่ไหว
มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไหนที่โหดร้ายกับชีวิตมนุษย์ แบบนี้มาก่อน
โรคอื่นอื่นถึงแม้จะรุนแรง เลวร้ายแค่ไหน แต่คนในครอบครัวยังก่อเตียงดู
ดูแลดูใจกันได้เสียชีวิตไปก็ร่วมกันทำศพให้ได้
ตอนเผาก็ยังเอาดอกไม้จันทร์ไปวางหน้าศพได้ แต่ว่าตายด้วยโควิด

ผมถึงบอกเมื่อตอนเปิดรายการว่าเรื่องราวของแต่ละชีวิต
ที่ตายด้วยโควิดนั้นน่าสะเทือนใจ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
การเสียชีวิตของคนกลุ่มนี้ มันน่าสะเทือนใจเป็นพิเศษกว่า
เพราะคนเหล่านี้คือผู้ที่ปฏิบัติงานช่วยชีวิตคนอื่น
โดยเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปเสี่ยง ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้
การเสียชีวิตการป่วยด้วยโควิดของบุคลากรทางการแพทย์
ก็คือการเพิ่มภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ ที่อยู่หน้างานที่ยังไม่ป่วย
ก็ต้องทำงานหนักเข้าไปอีกหนักขึ้นไปกว่าเดิม
นี่หนักหนาอยู่แล้วต้องไปโหลดงานหนักกว่าเดิม
เพราะต้องดูแลผู้ติดเชื้อที่ล้นมืออยู่แล้วเนี่ยแทนคนที่ติดเชื้อและหยุดพัก

เป็นข่าวเมื่อกี้ให้ดูก็คือว่าสลดเพิ่งฉีดเข็มแรก
พยาบาลติดโควิดเสียชีวิตอันนี้ที่สมุทรสาคร
อีกข่าวหนึ่งจากขอนแก่น ยี่สิบสองหมอกับพยาบาลขอนแก่น
ติดเชื้อเป็นแพทย์สามคน อันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอหนองสองห้อง
เฉพาะที่ขอนแก่นที่ขอนแก่นเนี่ย
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชื่อคุณหมอสมชายโชธ ปิยวัฒน์เวลา
ท่านบอกว่าเมื่อหมอพยาบาลติดเชื้อก็ต้องพักรักษาตัว
ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ผู้ป่วยโควิด ที่โรงพยาบาลหนองสองห้องจำนวนสามสิบสามราย
ก็ต้องถูกส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามขอนแก่น แห่งที่สี่
แล้วยังไม่พอยังพบว่ากลุ่มคลัสเตอร์โรงพยาบาลเอกชนอีกหนึ่งแห่ง
ที่พบว่าบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อกันสิบห้าคน
ในสิบห้าคนเนี่ยเป็นหมอสามคน
ก็เลยยิ่งขาดแคลนบุคลากรหนักเข้าไปอีก
ระบบการรักษายิ่งลำบาก ยิ่งยุ่งยากมากกว่าเดิมเข้าไปอีก

ฉะนั้นการเซฟหมอเซฟพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
จึงต้องมีความเข้มข้นให้มากขึ้นไปอีก
แล้วต้องทำกันอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ
ต้องเร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
จะเป็นเข็มสองเข็มสามจะเป็นยี่ห้อไหนก็ว่ากันไปเถอะ
แต่วันนี้ก็เห็นข่าวแล้วก็พอชื่นใจที่เห็นมี
หมอใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขหลายคน ออกมาบอกเรื่องนี้
หมอโอภาสจัดไฟเซอร์ให้ด่านหน้า หมอโอภาสก็คือคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์

ส่วนหมออีกคนนึงคือคุณหมอสุระวิเศษศักดิ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่า วัคซีนไฟเซอร์รอบนี้ จะครอบคลุมผู้ปฏิบัติงานที่เป็นแพทย์
ทั้งด่านหน้าและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโดยตรง
เท่านั้นยังไม่พอคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร
รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านบอกเพิ่มเติมเรื่องการจัดสรรวัคซีน
เอาที่ต่างจังหวัดท่านบอกว่า
การกระจายวัคซีนไฟเซอร์ในบุคลากรทางการแพทย์
จะทยอยส่งในวันที่สามสิงหาก็คือวันนี้
ส่งไปทุกจังหวัด แต่ว่าจะไม่พร้อมกัน
ส่วนในกอทม ในกอทมเนี่ย
กรมควบคุมโรคได้ประสานกับสำนักอนามัยกอทม
เพื่อส่งวัคซีนไฟเซอร์ไปให้โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน
เพื่อฉีดให้บุคลากรด่านหน้าให้ทั่วถึงที่สุด
ขอให้โรงพยาบาลทุกแห่ง
แสดงหรือประกาศจำนวนบุคลากรทางการแพทย์
ที่จะได้รับไฟเซอร์ต่อสาธารณชน
อันนี้เพื่อความโปร่งใส
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีข่าวว่า

จากนี้ไปการเซฟบุคลากรทางการแพทย์จะชัดเจนขึ้น
ในเรื่องของการได้รับวัคซีน
ทีนี้ต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
กับการดูแลด้านอื่นด้วยนะ
เพราะว่าสภาพที่เกิดขึ้นในหลายโรงพยาบาลตอนนี้

คือเขาต้องต่อสู้กับภาวะความขาดแคลนไปเกือบทุกเรื่อง
แม้กระทั่งอุปกรณ์ชุดป้องกันตัวเองก็ขาดแคลน
หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันใช้ทุลักทุเลมาก
ผมยังนึกถึงและอยากย้อนให้ฟังที่
ดรสุรพลนิติไกรพฤษ ประธานกรรมการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่โพสต์เมื่อวาน เอามาดูอีกทีหนึ่งก็สะเทือนใจ
รสุรพลตั้งคำถามว่า
มีใครบ้างไหมที่มีส่วนรับผิดชอบในการกำหนดนโยบาย
ที่ลงไปดูหน้างานที่อยู่แค่ปลายจมูกในกอทมว่า
แพทย์และพยาบาลในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลทุกแห่งเขาขาดอะไร
เขาต้องการอะไรเพิ่ม
ช่วยแก้ปัญหาวันนี้วันพรุ่งนี้ให้เขาได้ไหม
หรือว่าให้ต้องเขียนรายงาน เสนอตามขั้นตอนในสัปดาห์หน้า
เพื่อฝ่ายนโยบายจะได้ทราบในเดือนหน้า
แล้วจะได้แก้ปัญหาให้ในปีงบประมาณถัดไป
นี่ สะเทือนใจไหมล่ะครับ

เราจะนั่งกอดนอนกอดระเบียบราชการกันต่อไป

ลูกหลานของท่านผู้มีอำนาจ
อาจจะได้รับผลกระทบจากการขาดแคลน
เพราะมัวแต่กอดระเบียบราชการ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ